ความพิเศษของผักไทยเราอยู่ตรงไหนครับเนี่ย

ก็คือส่วนผสมเนี่ยใช้ผักกว่า สิบ ชนิด
น้ำซอสผัดไทยใช้ผักกว่าสิบชนิดนี่นะ
ปกติเราเห็นเขาใช้แต่น้ำตาลกับน้ำส้มสายชู
ไม่ค่ะของเรานี่หลักจะเป็นน้ำมะขามเปียก
เอกลักษณ์อาหารไทยของโอชามันเป็นยังไงทำไมคนถึงนิยมกันจัง
โอชานะคะ ภาษาไทยง่ายๆ คือเราแปลมันคำว่าคำว่าอร่อย
อันนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอาหารไทยของเราเนี่ยที่มีรสชาติที่อร่อย
รสชาติต้องดั้งเดิมถึงเครื่องถึงรสทุกชนิด
เมนูเส้นที่จะแนะนำในวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ ด้วยความเราเราก็เป็นแปลกตั้งแต่ต้นละ เราก็เลยเลือกเส้นพิเศษก็คือเป็นกาเลติกาเลติ เออเออ
แปลว่าเส้นหอย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็น gnocchi gnocchi คือแปลว่ามันฝรั่ง ครับ เส้นที่ทำจากมันฝรั่ง อ่า แล้วเส้น

เด็ดในกรุงเทพกันบ้าง การรอคอยทั้งหมดนั้น

เพราะวันนี้นะคะเฮียน็อตของเราจะพาไปพบกับหลากหลายเมนูเส้นจานเด็ด
เริ่มต้นกับผัดไทยเส้นจันทะเลรวม

ที่ใช้ผักกว่าสิบชนิดมาเป็นส่วนผสม

เตี๋ยวผัดสูตรโบราณกับการผสมผสานที่สุดโมเดิร์น

ร้านอาหารไทยชื่อดังจากซานฟรานซิสโก

กาเลเต้ผัดปลาแองโชวี
และยอกคีซอสเนื้อรากู

จากคาเฟ่จักรยานสุดชิคแห่งย่านพระนคร

พร้อมออกเดินทางกันหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิงรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

และที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

ต้อนรับอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับ
ผมมีเมนูเส้นที่เชื่อได้เลยว่า
คุณจะไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ
อยากรู้แล้วว่าเมนูเส้นของเราจะแปลกประหลาดขนาดไหน
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ ร้านแรกของเรานั้นนะคะ วันนี้เฮียน็อตของเราขอปักหมุดกันที่โครงการ Asiatique The Riverfront แหล่งท่อง
และไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งชื่อดังริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่ยวชื่อดังอย่างที่นี่เขาก็มีร้านเส้นเด็ดๆซ่อนตัวอยู่ด้วยนะ ว่าแต่เราจะพบเมนูเส้นอะไรจากที่นี่บ้างอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะเฮียขา เราคงจะ
ชินกับคำว่าครัวไทยสู่ครัวโลกกันนะครับผมแน่นอนครับเพราะว่าอาหารไทยนั้นมีเอกลักษณ์ที่รสชาติไม่เหมือนใครนะครับทำให้ถูกใจคนทั่วโลก
ทีเดียวแต่ถ้าพูดถึงเมนูเส้นที่คนทั้งโลกรู้จักคงหนีไม่พ้นผัดไทยใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าผัดไทยที่ผม

ในวันนี้นะครับเอกลักษณ์และความไม่ธรรมดาของเขาเนี่ยอยู่ที่น้ำซอสผัดไทยครับ
ผมแหมแค่รูปรักของร้านนี่ก็น่าดึงดูดนักท่องเที่ยวนะฮะ
ดึงดูดลูกค้ามามากมาย เดี๋ยวเปิดมานานยังครับเนี่ย ใช่ค่ะ
เราจอดอยู่ที่นี่ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
เกือบสองปีแล้วนะครับผมแล้วจริงแล้วเริ่มต้นของผัดไทยสูตรผัดไทยเรามาจากที่ไหน

ใช่คุณแม่เป็นคนคิดค้นสูตรเองทั้งหมด

ก่อนหน้านี้คุณแม่ขายที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม

ก็แรกๆก็ขายดีค่ะเราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะต่อยอดธุรกิจตรงนี้ค่ะ
โดยการที่ไอเดียเกิดจากที่เราอยากเอาผัดไทยอร่อยๆเนี่ยออกมาเสิร์ฟให้ลูกค้าด้านนอกได้รับประทาน

ก็คือส่วนผสมเนี่ยใช้ผักกว่า สิบ ชนิด
น้ำซอสผัดไทยใช้ผักกว่าสิบชนิดเนี่ยนะ ปกติเราเห็นเขา ใช่ค่ะ
ใช้แต่น้ำตาลกับน้ำส้มสายชู ไม่ค่ะของ
เรานี่หลักหลักจะเป็นน้ำมะขามเปียก อ่าเอาละอยากรู้แล้ว
เศษขนาดไหนเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปหาคุณแม่เลยนะ เดี๋ยวไป ล้วงความลับของผัดไทยเขาดีกว่าไปเชิญนะครับ ได้ค่ะเชิญ ค่ะ
ผม เอาละครับเข้ามาในครัวนะครับตอนนี้จะต้องมาล้วงความลับของ

แล้วก็จะมีผักกว่าสิบชนิด

แครอทหัวหอมแดงหัวหอมใหญ่มะเขือเทศ

ก็จะใส่นี้แล้วก็มาปั่นรวมกันเลย
ความที่เราเอาผักผักต่างมาใส่เนี่ย

แล้วก็ความหวานของผักแต่ละชนิด
ที่เรามาปั่นและเคี่ยวกว่าสามชั่วโมง
อันนี้คือคุณแม่คิดเองทั้งหมดเลย

แต่พอได้เห็นกับตาก็คลายฉงนสงสัยทันที
โดยเทคนิคและสูตรการใส่ผักกว่าสิบชนิด
ลงไปในน้ำปรุงรสผัดไทยนั้นนะคะ
เป็นไอเดียของคุณแม่คุณปุ๊กนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่สมัยขายอยู่ที่ตลาดน้ำคลองรัฐมะยมแล้ว
โดยคุณปุ๊กบอกว่าการใส่ผักลงไปในน้ำปรุงรสผัดไทยนั้น
จะทำให้น้ำปรุงมีความเข้มข้นและกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น

ที่มาจากผักหลากหลายชนิดที่ใส่ลงไปอีกด้วยค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะอร่อยหอมหวานขนาดไหน

เราจะใช้เป็นตัวน้ำมันพริกเผาเพื่อเพิ่มความเงาของเส้นนิดหน่อย
ค่ะเวลาผัดก็ก่อนอื่นก็คือคุณแม่จะผัดเส้นกับน้ำซอสก่อน

เพื่อให้เส้นนิ่มแล้วก็มีความนัวอ่าฮะค่ะเส้นเราใช้เลือกเส้นอะไร
ก็เป็นเส้นจานค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นจันทร์เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
แล้วส่วนผสมอื่นเรามีอะไรบ้าง เต้าหู้ ก็จะมีเป็นเอ่อเต้าหู้ ค่ะ
มีเชโป๊แล้วก็มีถั่วงอกแล้วก็ใบกุ้ยช่ายถั่วงอกใบกุ้ยช่าย
นะครับเครื่องของผัดไทยล่ะนอกจากนั้นเราใส่มีเครื่องเนื้อสัตว์อะไรบ้าง
ก็เนื้อสัตว์หลักหลักเราจะขายเป็นตัวทะเล ใช่ซีฟู้ดแล้วก็จะเอ่อ เป็นซีฟู้ด
เน้นเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำเป็นหอยแมงผู้นิวซีแลนด์ไซแอลโอ้ ขายแบบว่า
จานใหญ่ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นปลาหมึก ใหญ่ใหญ่อย่างนั้นเลย อะโอเคตอนนี้รู้แล้วว่าน้ำผัดไทยใส่อะไรบ้าง
ยินดีค่ะ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับร้านแรกในเมนูผัดไทยเส้นจันทะเลรวม
ขนกองทัพกุ้งตัวบิ๊กหอยไส้ใหญ่ๆปลาหมึกชิ้นโตโต
ประคมกันเข้ามาชนิดที่เรียกว่าแน่นถาดกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แต่งานนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องบุกมาถึงร้านทั้งที

ขอร่วมสะบัดตะหลิวโชว์สเต็ปให้เฮียน็อตและแฟนๆรายการได้ชมกันเป็นขวัญตา
ต้นตำรับมาผัดเองกับตัวเรื่องรสชาติและความอร่อยเนี้ยคงเต็มที่แน่นอน
แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนพักสักครู่แล้วช่วงหน้ามาชิมพร้อมๆกันค่ะ
ชาติเข้มข้นเลยคือฉ่ำน้ำผัดไทยหมดเลยเส้นก็เหนียวนุ่มแล้ว
มันก็ไม่ได้มีรสชาติของผักหรือกลิ่นของผักเข้ามาผสมผสมเลย
ค่ะถือว่ามาไทยที่รสชาติเข้มข้นมากมากเลย

ก็จริงๆหลักๆที่เนี่ยเราจะได้เป็นลูกค้าต่างชาติ
จุดประสงค์เนี่ยเราอยากจะให้ต่างชาติได้ลิ้มรสว่า
ผัดไทยรสชาติแท้เนี่ยรสชาติเป็นยังไง?

โอ้โหไม่เคยทำผัดไทยที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยนะครับผม